ผู้ชายอายุ สามสิบสอง ปีครับไปเที่ยวร้านอาหารในตัวเมือง
ปรากฏว่าพอร้านปิดแล้วออกมาเนี่ยมีการทะเลาะกัน
ประโยคนี้เป็นประโยคเปลี่ยนชีวิตเลยครับ

พอถามประโยคนี้ปั๊บอีกฝ่ายตอบคำถาม
เป็นลูกปืนและนี่คือภาพหลักฐาน
ฮะ ห้องตัวไหนที่ว่าได้ยินเสียงคุยกัน ห้องสอง ไม่ได้ยินคุยหรอกค่ะเขาอยู่ข้างนอกไกลเกินไปได้ยินแค่เสียงคนข้างในห้องสอง ได้ยินเสียงข้างใน อื้อหือ
จรปิดจับภาพนาทีที่ผู้ก่อเหตุชักปืน

นายวุฒิพงศ์อายุสามสิบสองปีล้มลง

ตอนนั้นเขายืนคุยกันอยู่หลังรถนะครับ
เพื่อนที่มาด้วยกันก็รีบวิ่งหนีไปทันทีครับ

แต่ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยลากศพผู้ตายให้พ้นจากหลังรถ
ขณะที่คนยิงเข็นมอเตอร์ไซค์ออกจากหลังรถ
แล้วทั้งคู่ก็จะหลบหนีไปด้วยกัน
เหตุการณ์ตีหนึ่งกว่าครับคืนที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุเป็นลานจอดรถอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ

สภาพศพผู้ตายถูกยิงแสกหน้านะครับแล้วก็นอนจมกองเลือด

มีผู้ชายสามคนเดินกอดคอกันเข้าไปในร้าน
แล้วร้านปฏิเสธเนื่องจากว่ามันร้านปิดแล้วนะฮะ
แล้วสักพักสามคนเดินออกมาแล้วก็มีปากเสียงกัน
คนก่อเหตุเขาลงมาจากรถตอนแรกเห็นว่าจะมาไกลเกลี่ย
แต่สุดท้ายชักปืนเจาะยิงเลยครับคือกอดคอยิงเลยนะฮะ
สอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนสองคน
คนก่อเหตุทราบชื่อต่อมาคือนายชานนท์อายุสามสิบแปดครับ
ขับรถมากับเพื่อนก็คือคนชุดดำ
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ตำรวจติดต่อนายนิยมคือเพื่อนของผู้ก่อเหตุให้ช่วยเกลี้ยกล่อม
จนสุดท้ายคนก่อเหตุยอมมอบตัวนะครับพร้อมกับปืนที่ใช้
เขาให้การอ้างว่าตัวเขาเองกับเพื่อนมาเที่ยวที่ร้าน
แต่พอร้านปิดก็เลยจะพากันกลับ ผู้ตายเนี่ยเมาเหล้าแล้วก็มีปากเสียงกัน
ก็เลยลงไปไกล่เกลี่ยพยายามจะแยกแต่ปรากฏว่าผู้ตายไม่พอใจ
ก็เลยพูดจาท้าทายถามว่ามึงเป็นใคร เท่านั้นแหละฮะชักปืนยิงเลยครับ
นักข่าวของเราลงพื้นที่นะครับสอบถามเจ้าของร้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กลุ่มขับรถมาจอดที่หน้าร้านยังไม่ได้เข้ามาในร้านเพราะว่าร้านปิด
ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเข้านอนแล้วด้วยนะมันดึกมากแล้วนะครับ
จนกระทั่งพนักงานมาบอกว่ามีคนยิงกันตายหน้าร้านก็เลยรีบออกมาดู

เจ้าของร้านบอกร้านไม่เปิดร้านปิดแล้วไม่ขายให้ก็เลยจะชวนกันไปที่อื่น จังหวะนั้นก็ยิงกันเลย
ก็ไปคุยกันสักพักนี่แหละประมาณสิบนาทีก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเลย
สาเหตุในเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุจริงๆแล้ว
เขาก็รู้จักกันนะครับ แยกกันมาคือต่างคนต่างมา
แล้วก็มาเจอกันที่ตรงร้านนี้ก่อนหน้านี้สองกลุ่มนี้เหมือนกับว่า
จะมีเรื่องระหองระแหงกันระหว่างผู้ก่อเหตุกับผู้ตาย
คือเรื่องไก่ชนพยายามเคลียร์กันแต่ก็ไม่ลงตัว
จนกระทั่งมาเจอกันรอบนี้แล้วสุดท้ายมีคนตายนะครับ
แจ้งข้อหาคนก่อเหตุคือนายชานนท์คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
ด้านนายนิคมครับก็คือเพื่อนของคนก่อเหตุ
ถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับความผิดพรบอาวุธปืน
ส่วนจะมีข้อหาช่วยเหลือหรือพาหลบหนีด้วยหรือเปล่านั้น
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปนะฮะ
ดังนั้นเหตุการณ์นี้คนก่อเหตุมอบตัวแล้ว
แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ